คุณผู้ชมพูดถึงหมากปรินนะคะต้องบอกว่าปีนี้ถึงปีหน้าเขาปังมากนะคะ
ทั้งเรื่องงานแล้วก็เรื่องความรักค่ะอย่างที่บอกไปนะคะเขาจะมีบิ๊กโปรเจคค่ะ
แล้วบิ๊กโปรเจกต์นั้นก็คือละครเรื่องใหม่ ซึ่งเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ
ล่าสุดเลยค่ะพี่นกจริยาผู้จัดละครชื่อดังค่ะลงภาพนี้ค่ะ
นี่เลยนี่คือนางเอกคนใหม่นะคะของหมากปรินก็คือน้องโบเมลาดา
คือน้องโบเขากำลังฮอตนะคุณผู้ชมบอกเลยนะคะ
ใครเห็นภาพนี้นะคะแฟนคลับพูดเลยว่าโอ้โหเคมีเกินต้านจริงค่ะ
เช้าวันนี้นะคะพี่นกจริยาค่ะก็เป็นผู้จัดละครเรื่องใต้เงาตะวันค่ะ
โพสต์ภาพพระนางหมากปรินนะคะแล้วก็โบเมลดาซึ่งโคจรมาเจอกันเป็นครั้งแรกค่ะ
พี่โน่งเล่าไว้ในแคปชั่นนะคะบอกว่าหน้าตาคนยียวนกวนประสาทก็เป็นแบบนี้จ้า
แสบทั้งคู่จัดจ้านเกินต้านนี่แค่มาอ่านบทสงสารภูมิกับแล้วนี่
คือจริงทั้งคู่มีความสนอยู่ในตัวของตัวเองอยู่แล้วนะคะ
พอมาเจอกันงานนี้แหละคุณผู้ชมมาแค่ภาพนิ่งสามภาพแต่แฟนคลับฟินรอแล้วล่ะค่ะ
ฟีดแบ็คของ เอฟ ซี เดี๋ยวจะพาไปสำรวจดูนะคะโอ้โหต้องบอกแบบนี้
คอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์ไปในทิศทางเดียวกันค่ะบอกว่าเห็นภาพคู่นี้แล้วโอ้โหเคมีดีต่อใจ
ให้มีความแสบเกินต้านเปรียบเป็นมวยก็ต้องเรียกว่ามวยถูกคู่แล้วล่ะค่ะ
แล้วก็ต้องบอกว่าอดใจรอวัน fitting ไม่ไหวแล้วล่ะค่ะอยากเห็นผลงานสักวันพรุ่งนี้เลย
ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะวันที่พี่แจ๊กรีนไปที่ต้นคริสต์มัสเขาเคยให้สัมภาษณ์นะคะ
หมากปรินเกี่ยวกับเรื่องการเตรียมตัวจะมาเจอกับโบเมลดาแล้วค่ะ
เขาบอกเขาก็ตื่นเต้นสุดนะคะเพราะว่าฟังมาแล้วว่าโบก็เป็นนางเอกที่แบบว่าฝีมือจัดจ้านเหมือนกัน
ไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันหน่อยค่ะ ตื่นเต้นตื่นเต้น
แต่เรื่องนี้เขาต้องพลิก character เลยนะ

เคมีใหม่แล้วก็คาแรคเตอร์ใหม่ของผมเองผมเองด้วย

เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยท้าทายมาก นะคะ รอติดตามดูได้เลยนะคะ แล้วน้องโบตอนนี้ก็มีละครรีรันด้วยโอ้โหเรียกว่าฮอตจริงๆ